คราวนี้มาดูเรือดำน้ำบ้านเรากันบ้าง

วันนี้เนี่ยแม้ว่าจะเป็นวันแรงงานแห่งชาติ
หลายหน่วยงานหลายองค์กรหยุด
แต่ว่ากองทัพเรือไม่หยุด

ทำไมไทยถึงซื้อเรือดำน้ำจากจีน
มีข้อดีอะไรบ้างความปลอดภัยเรื่องของอาวุธยุทธโปรกรณ์
แล้วก็บอกตอบคำถามสื่อด้วยเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ
วันนี้ครับคุณผู้ชมพลเรือเอกลือชัยรุดดิต
เสนาธิการทหารเรือในฐานะเป็นประธานกรรมการ
บริหารโครงการจัดหาเรือดำน้ำ
ก็นำทีมชี้แจงโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำนะครับ
โดยเริ่มจากเปิดวิดิทัศน์สรุปความเป็นมาก่อน
ว่าหลายสิบปีที่รอคอยเป็นยังไง

เป็นการจัดสรรงบประมาณของกองทัพเรือ
ล้านบาทสำหรับเรือลำแรก
แล้วก็จะแบ่งจ่าย เจ็ด ปี

ตกแล้วปีละประมาณ สองพัน กว่าล้านด้วยกันนะครับ

งบที่ใช้ไม่ได้ไปเบียดบังงบประมาณของกระทรวงอื่น

ไม่ได้ของงบประมาณเพิ่มจากรัฐบาล
แล้วก็อยากจะใช้ช่องทางนี้ชี้แจงกับกำลังพลกองทัพเรือด้วยว่า
แม้กองทัพเรือจะนำงบประมาณไปจัดหาเรือดำน้ำ
แต่ยังมีงบประมาณมากเพียงพอสำหรับการซ่อมบำรุง
แล้วก็จัดหายุทธโปรกรณ์อื่นที่จำเป็นต่อไปได้

จะมีเงินเพียงพอในการบริหารจัดการกองทัพเรือไหม

อาวุธยุทโธปกรณ์การพัฒนากองทัพจะเป็นยังไงนะฮะ

ท่านบอกว่าไม่ได้ใช่ไม่ใช่อำนาจของกองทัพเรือ

ที่เป็นความลับเฉพาะห้ามเปิดเผย
ด้วยเป็นเรื่องความมั่นคงแล้วก็เป็นหลักกติกาสากล
หากกระบวนการจัดหายังไม่จบสิ้นห้ามเผยแพร่ข้อมูลนะครับ
สำหรับกรณีที่หากรัฐบาลชุดต่อไปจะยกเลิกการจัดซื้อ
เพราะว่าสัญญาเบื้องต้นสามลำด้วยกัน
ลำแรก ห้าถึงเจ็ด ปีจะได้เห็น ลำที่ สอง ลำที่ สาม จะเป็นยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ประธานกรรมการบริหารจัดซื้อเรือดำน้ำท่านบอกว่า
หากยกเลิกสัญญาการจัดซื้อก็ต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้
ว่าทำไมถึงยอมเสียเงิน เจ็ดร้อย ล้านบาท ที่จ่ายให้กับฝ่ายจีนในงวดแรก
ภายในปีนี้ ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนกันครับ
ไม่ต้องติดเครื่องยนต์เนี่ย นั่นแหละ นั่นคือ เอ ไอ พี ของเรือดำน้ำ เครื่องจักรเครื่องยนต์ในโลกนี้ต้องใช้อากาศจากภายนอก ถึงต้องโผล่มา มา แบบโผล่จากผิวใต้น้ำมาไง แต่นี่เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งยี่สิบหนึ่งวันที่ผู้การดำน้ำบอกว่า สามารถดำได้
ระบบนี้ในหกประเทศที่เสนอมา มีเพียงสองประเทศเท่านั้นที่ให้
แบบนี้ หนึ่งสวีเดน สองจีนที่ให้ บางคนถามว่าไม่ให้สวีเดนอะก็อันอื่นมันแพ้ไง
คราวนี้พาคุณผู้ชมมาดูเจาะลึกการจัดสรรงบประมาณ
สำหรับเรือดำน้ำลำแรกพลเรือตรีกฤษฎาพรพันธุมโพ
ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหายุทธโปรกรณ์ทหารเรือน
ก็ชี้แจงว่าตัวเลขเม็ดเงิน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท
จะแบ่งผ่อนจ่ายเป็นเวลา เจ็ด ปี จ่ายเป็นงวดงวด
ตามความก้าวหน้าในการสร้างเรือทั้งหมดก็ประมาณ สิบเจ็ด งวด
งวดแรกก็คือในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดร้อย ล้านบาท
ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจ่ายเงินเฉลี่ยปีละประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
สาเหตุที่ไม่สามารถจัดซื้อพร้อมกันได้ทั้งสามลำ
เนื่องจากว่าราคาสูงกองทัพเรือมีงบประมาณไม่เพียงพอ
ต้องทยอยจัดซื้อจัดหาทีละลำ
ส่วนเรื่องการเซ็นสัญญาซื้อขายว่าจะเซ็นเมื่อไหร่อย่างไร
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการจัดทำเอกสารทางธุรการนะครับ
คาดว่าจะดำเนินการได้ในเดือนพฤษภาคมนี้
และจะจ่ายเงินงวดแรกหลังเซ็นสัญญาไปแล้วไม่เกิน สี่สิบห้า วัน
ส่วนลำที่สองจะจัดซื้อเมื่อไหร่
ต้องรอดูงบประมาณและก็ความพร้อมของกองทัพเรือ
ว่าต้องการลำต่อไปจะต้องใช้หรือต้องเตรียมความพร้อมในปีไหน
ด้านพลเรือโทพัชระพุ่มพิเชษ
รองเสนาธิการทหารเรือในฐานะประธานคณะกรรมการ
จัดจ้างสร้างเรือดำน้ำในลักษณะรัฐบาลต่อรัฐบาล
กองทัพเรือศึกษาเปรียบเทียบข้อเสนอจากบริษัทผู้ผลิตเรือดำน้ำจาก หก ประเทศ
บางประเทศก็ให้เฉพาะตัวเรือไม่ให้ระบบอาวุธ
ประเทศให้ทั้งตัวเรือแล้วก็ระบบอาวุธแต่ราคาแพง
และก็อะไหล่สำหรับการซ่อมบำรุงเนี่ยราคาแพงมาก
บางประเทศไม่สนับสนุนการฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีและองค์ความรู้

ทางจีนก็ได้นำมาพัฒนาต่อยอดในการติดตั้งอุปกรณ์ที่ทำให้เรือดำน้ำ
ซึ่งก็เป็นการเพิ่มระยะเวลาในการปฏิบัติงานในใต้น้ำ
ถือว่าเป็นจุดเด่นในคุณสมบัติ

ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ เรือดำน้ำเนี่ยต้องการมากที่สุดอันหนึ่ง
นอกจากนั้นยังได้มีการพัฒนาในเรื่องของระบบอาวุธ
ก็คือรัฐบาลกับรัฐบาล
ให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าเป็นโครงการสำคัญ
ระยะเวลาดำเนินการค่อนข้างนานวงเงินสูง
แล้วก็มีผลกระทบต่อกองทัพเรือและประเทศไทย
โดยเฉพาะทางฝ่ายจีนที่มีทั้งบริษัทต่อเรือ
กระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือจีน
และหน่วยงานของจีนที่กำกับดูแลด้านอุตสาหกรรมทางทหารครับ
ซึ่งจะต้องเข้ามาร่วมให้การสนับสนุนโครงการนี้
เดินหน้าตั้งแต่ขั้นดำเนินโครงการ
ไปจนถึงตลอดอายุการใช้งาน

โครงการนี้จะสามารถดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ง่ายต่อการติดตามตรวจสอบในทุกขั้นตอนด้วยนะครับ